ก็ยังมีเรื่องราวควันหลงหลังเกมอยู่

กรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ส่งหนังสือร้องเรียน

คือเขาบอกว่าเป็นไปตามกฎของการแข่งขัน

ส่งหนังสือชี้แจงถึงการตัดสินของกรรมการในศึกชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีคู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับซาอุดิอาระเบีย
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ส่งหนังสือ
ขอคำอธิบายการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับ
โดยกรณีปัญหาก็ที่เกิดขึ้น

ใช่นะครับในนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับ
สรวิทย์พานทองถูกผู้ตัดสินว่าไปทำฟาวใส่
ของทีมชาติซาอุดีอาราเบียนะครับ
นอกกรอบเขตโทษทำให้ทีมชาติซาอุดีอาราเบีย

แต่สุดท้ายอย่างที่เห็นว่ามีการเปลี่ยนคำตัดสิน
ผู้ตัดสินในสนามไม่ได้ไปดูภาพ
ก็เป็นการให้จุดโทษแก่ทีมชาติซาอุดีอาราเบีย
และทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
ก็ได้ให้คำชี้แจงในกรณีดังกล่าวว่า
การที่ผู้เล่นเกมรับดึงเสื้อ
ผู้เล่นเกมลุกนอกกรอบเขตโทษนะครับ
หากดึงจนผู้เล่นเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษ

ก็ถือว่าเป็นการทำฟาวในกรอบเขตโทษได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบ
นอกจากนี้นะคะทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
ผู้ตัดสินในสนามสามารถเลือกได้นะคะ
ว่าจะไปดูหรือไม่ดูภาพเหตุการณ์ย้อนหลังที่จอสนาม
ซึ่งในกรณีที่เป็นการตัดสินจากข้อเท็จจริง
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณการทำฟาวในเขตหรือนอกเขต
นอกจากนี้นะคะการเลือกผู้ตัดสินมาทำหน้าที่ในเกมแต่ละเกม
โดยเฉพาะในเกมที่เกิดปัญหานี้นะคะ ครับ
ด้วยความเหมาะสมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ก็จะพิจารณาจากความสามารถและประสบการณ์ในการตัดสิน

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมชาติ
หรือสโมสรทั้งสองทีมที่ลงแข่งขัน

แต่การที่สมาคมกีฬาฟุตบอลส่งหนังสือไปอย่างน้อย
ในการที่จะส่งผู้ตัดสินในครั้งต่อไป มากขึ้นนะครับ
ส่วนผลโหวตประตูยอดเยี่ยมของการแข่งขันฟุตบอล
ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพัน

ที่ประตูของสุปโชคสารชาติ
ติดโผประตูยอดเยี่ยมจากลูกยิง
ที่ทำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์ในเกม
ที่เอาชนะทีมชาติบาเลนไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับ
ร่วมกันโหวตประตูที่ชื่นชอบนะครับ ค่ะ
ก็ผลปรากฏว่าประตูของสุประโชคสารชาติเนี่ย
ได้รับการโหวตเป็นอันดับที่สองนะครับ
โดยที่แฟนๆเนี่ยโหวตให้ถึง สิบ
ขณะที่ลูกยิงอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นประตูของเฟอร์ลาสอัลบิคราน
ผู้เล่นของซาอุดีอาราเบีย
ซึ่งเป็นประตูที่ยิงใส่ทีมชาติซีเรีย
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำให้ซาอุดีอาราเบียได้การันตี
ในการที่เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม

ซึ่งซาอุดีอาราเบียนะคะก็มีการแถลงข่าว
ในก่อนเกมรอบรองชนะเลิศ
ประเด็นน่าสนใจก็คือกุญสือของซาอุดีอาราเบีย
อย่างซาอัลอันซารีนะคะได้กล่าว ก่อนที่จะลงสนาม
พบกับอุสเบกิสถานในรอบรองชนะเลิศ
ถึงประเด็นที่ทีมชาติซาอุดีอาราเบีย
ได้พักมากกว่าทีมชาติอุสเบกิสถานหนึ่งวัน
ก็บอกว่าเรื่องที่ซาอุดีอาราเบียได้พักมากกว่า

เพราะว่าตอนก่อนเกมรอบแปดทีมสุดท้าย
ทีมชาติซาอุดีอาราเบียได้พักน้อยกว่าทีมชาติไทย
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็บอกว่าเขาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยมาได้
หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ค่ะ
ซึ่งเกมรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
มกราคมซาอุดีอาราเบียเจอกับอุสเบกิสถาน

ก็จะเป็นเกาหลีใต้เจอกับออสเตรเลียค่ะ
เหมือนจะมีเหน็บนิดๆนะครับ นะครับ สำหรับซาอุดิอาระเบียนะครับ นิดนึงนิด นึง
รอบคัดเลือกรอบที่สองตัวแทนสโมสรไทยนะครับ
จะลงสนามสองทีมนะครับ ก็เชียร์กันได้เลยนะครับ ค่ะ
แข่งขันในเวลาหกโมงครึ่งนะครับ
พบกับเซเลนากอสทีมจากฟิลิปปินส์นะครับ
ทำการแข่งขันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ